มาในช่วงเดือนแห่งความรักแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจในหลากหลายจังหวัดกันนะคะ
อย่างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีการจัดงานภายในวัดเวียนเทียนลอดซุ้มหัวใจแปดสีสื่อรักค่ะ
ส่วนนุ่มตรังอีกหนึ่งคนนะคะเขาเกิดไอเดียเก๋
พับธนบัตรค่ะคุณค่ะเป็นรูปหัวใจเป็นรูปดอกไม้นะคะ
แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งที่ขายได้ไปทำบุญต่ออีกด้วย
ใครที่สนใจมอบความรักเนี่ยได้บุญด้วยนะ
นิวนาวน่าจะสนใจ ชอบสีอะไรเป็นพิเศษ ใช่ไหม
นี่เลยสีเทา คุณชอบหัวใจสีเทาเหรอ?
สีเทาไงคะ สีเทาเป็นสีที่มีคุณค่าทางจิตใจมาก
ใช่แล้วเดี๋ยวเชิญไปที่ห้างดังสาขาตรังแห่งหนึ่งนะคะ
ก็คือเราจะพบกับชายหนุ่มคนนี้ค่ะ
คือคุณภูวนาศมากแก้ววัยสามสิบเอ็ดปีเขาเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ

คุณภูวนาศเขามีไอเดียเก๋ก็คือใช้ธนบัตรชนิดต่างมาพับเป็นรูปหัวใจคู่
ไม่ใช่หัวใจดวงเดียวนะหัวใจดวงเดียวบางคนบอกว่าโอ๊ยวาเลนไทยมีหัวใจดวงเดียวมันไม่ได้

ใช่แล้วนะคะแล้วก็พับแบบนี้มีทั้งรูปหัวใจคู่รูปดอกกุหลาบ
เพื่อเอาไปเป็นของขวัญวันวาเลนไทยในช่วงเดือนแห่งความรักได้
แถมยังได้ร่วมกันทำบุญด้วยอย่างที่บอกไปก็คือ
จะมีธนบัตรตั้งแต่ฉบับละยี่สิบบาทไปจนถึงฉบับละ หนึ่งพัน บาท
คุณเยอะหน่อยก็พันหนึ่ง ก็คือดอกไม้สีเทานั่นแหละค่ะ
ที่หลายๆคนชื่นชอบโดยทุกชุดนะคะจะบวกเพิ่มอีกแค่เก้าบาทเท่านั้น
เงินส่วนต่างจำนวนนี้ก็จะนำไปทำบุญบริจาคโรงศพ
ให้มูลนิธิกุศลสถานตรังทั้งหมดค่ะ อ๋อน่าชื่นชม
ใช่แล้วแรงบันดาลใจในการพับธนบัตรรูปหัวใจคู่ครั้งนี้เนี่ย
เจ้าของเขาบอกว่าสมัยเรียนมัธยมต้นเคยได้มา
จากนั้นก็เลยพยายามแกะการพับแล้วก็พับมาจนทุกวันนี้ค่ะ
การพับธนบัตรแบบได้คล่องแคล่วแล้วในปัจจุบัน

แต่วิธีการพับแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชายหลายคน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชายที่แต่งงานไปแล้วเนี่ย จะรู้เรื่องราวการพับให้เป็นแบบว่าเล็กๆ ค่ะ

คุณแต่เชื่อไหมว่าภรรยาเนี่ยเขาตาดีจะอยู่เล็กแค่ไหนซ่อน

อันนี้ก็เป็น ภรรยาที่ แสนรู้ เป็นภรรยา
คือรู้ทุกซอกทุกมุมว่าคุณสามีไปเก็บไว้ตรงไหน
เป็นคนดูแลไงก็ต้องรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าดิฉันชอบดอกกุหลาบสีเทานะคะ

มาดูกันต่อค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
พระครูพิสุทธิ์รัตนาพรเจ้าอาวาสวัดเถนพราย
หลวงพ่อสีชมพูตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์

เดือนกุมภาพันธ์มีทั้งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

หลวงพ่อก็เลยมีการจัดเวียนเทียนลอดซุ้มหัวใจแปดซุ้มแปดสี
สื่อความรักในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ซึ่งตรงกับวันมาคบูชานั่นเองค่ะ
โดยมีการทำซุ้มเป็นรูปหัวใจประดับด้วยดอกไม้มงคล
แล้วก็ไฟเรืองแสงตั้งไว้รอบโบสถจตุรมุกแห่งเดียวของสุพรรณบุรีเลยค่ะ

มาดูกันแต่ละสีแต่ละซุ้มเนี่ยเขาสื่อความหมายของความรักที่แตกต่างกันออกไป
สีขาวหมายถึงรักศาสนาค่ะ

สีน้ำเงินแน่นอนเลยค่ะหมายถึงรักพระมหากษัตริย์นะคะ
สีเขียวหมายถึงรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อม
ส้มหมายถึงรักมิตรสหาย
สีม่วงหมายถึงรักนะตัวเองเออแบบนี้
รักตัวเอง รักรักตัวเองนะอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณรักตัวคุณเอง
คืออยากจะบอกคนอื่นว่ารักนะตัวเองจุ๊บ
สีเหลืองหมายถึงรักประเทศไทย
และสีชมพูหมายถึงรักบุพการีค่ะ
และในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เป็นวันแห่งความรัก
ญาติโยมที่ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพู
จะได้รับแจกเข็มกลัดติดอกสีชมพูนะคะ
และพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันทุกคนเลยค่ะ
จากนี้ค่ะยังมีการจัดอาหารคาวหวานเมนูเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย
มีผัดหมี่สีชมพูด้วยชอบทานไหม

แล้วก็นมเย็นสีชมพู ขนมถ้วยฟูชอบไหมขนมตาลและขนมครกสีชมพู แจกฟรีทุกเมนูเลย อันนี้ก็ชอบ โอ้โห
อันนี้เหมาะกับคนที่มีความรักจริงอะไรก็เป็นสีชมพู
ไปซะหมดเลยนะคะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูกันต่อเลย
อันนี้รักเด็ก ที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณรักเด็กไหม
รักสิเด็กก็น่ารัก น่าเอ็นดู เออทำไมจะไม่ อ๋อเด็ก เล็กแบบนี้เนาะ รักเด็ก
คุณไมตรีม่วงทองหรือว่าช่างบอยเจ้าของร้านตัดผมสุดแนว
วบสองล้อคู่ใจไปตัดผมฟรีให้กับเด็กแบบดีลิเวอรี่เลยค่ะ
ถึงโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลในอำเภอจอมทองเด็กก็โอ้ชอบอกชอบใจ
เข้ามารอต่อคิวรับบริการจะได้หล่อต้อนรับวาเลนไทน์ดูแต่ละคน
วันหนึ่งเนี่ยมันถูกระเบียบเด็กเหล่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะเจอกับปัญหาที่
มีครูอาจารย์เข้ามาก้อนผมเพราะมันผิดระเบียบไง
ก็คือผมยาวเกินกฎระเบียบนั่นแหละคุณครูเขาจะเอากันไกลเนี่ยเล็ม
เพื่อที่ให้เด็กไปตัดตอนเด็กคุณชนะเคยโดนไหม
ยาวผิดระเบียบแล้วเราก็ไม่มีเวลาไปตัดมัวแต่เที่ยว เล่น มัวแต่เที่ยว เล่นไง ไม่ได้ห่วงรอหรอก แหมหน้าตาแบบนี้จะไปห่วงอะไรแล้ว ครับ อืม ยังไง อย่ามาอ้าง อย่ามา อ้างจริงหรือเปล่าเออห่วง หล่อ สิ เออจริงๆแล้วต้องบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ไม่ใช่เดือนแห่งความรักนะ ดิฉันว่าน่าจะเป็นเดือนมกรา

ราก็มากับรักไงคะ

ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรวันอะไร

ก็เป็นวันที่ดีและมีความสุขสดใสได้ทุกวัน

ใช่ มกรัก